เพื่อป้องกันที่จะถูกโจรกรรมเงินออกจากตู้
หลังจากที่มีคนร้ายใช้เมาแวร์
ขโมยเงินออกไปกว่า สิบสอง ล้านบาท
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ตก็ชี้นะครับว่า

โดยเฉพาะตู้ที่ตั้งอยู่เดียวนอกสถานที่
เนื่องจากว่าเป็นจุดที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็เป็นเป้าหมาย
ของคนร้ายที่จะโจรกรรมเงินจากตู้
คนร้ายก็จะใช้วิธีปล่อยเมาแวร์เข้าสู่ระบบของเครื่อง
นายชาติชายพยุหานาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า
ธนาคารได้ตรวจสอบระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง แปด สิงหาคม
ตัดสินใจปิดบริการเครื่องยี่ห้อนี้
เพื่อสำรวจเงินทั้งหมดร่วมกับบริษัทเจ้าของเครื่อง
แล้วก็ทำการตรวจสอบวิเคราะห์หาสาเหตุที่เกิดขึ้น
รวมเป็นเงิน สิบสองล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท
แต่ผู้อำนวยการธนาคารออมสินก็ยืนยันนะครับว่า

จึงไม่กระทบกับบัญชีของลูกค้า
ก็อย่างที่เรียนว่ามันแยกระบบ

ในระบบใหญ่ไม่ได้รู้ว่าเงินมันหมดตู้

มันถึงรู้ว่าเงินมันไม่ครบ

ถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวของบัญชีลูกค้า

เพราะว่าบ้านผมไม่มีไม่มีออนไลน์ อันนี้มันตัดระบบไม่ให้ออนไลน์ มันก็ไปเบิกเงินจากตู้ของผมมา
ก็พบว่าคนร้ายนั้นเป็นแก๊งชาวยุโรปตะวันออกกลางนะครับไปกดเงินสด
ในพื้นที่ภาคใต้และกรุงเทพมหานคร

ก็มีที่ภูเก็ตสุราธานีชุมพร
ประจวบคิริขันแล้วก็เพชรบุรี

กับตำรวจและสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน
และปราบรามการทุจริตแห่งชาติ

แห่งประเทศไทยและสถาบันการเงินทุกแห่ง

เป็นของธนาคารออมสินมากที่สุด สี่พัน เครื่อง
ที่เหลืออีก หกพัน เครื่องก็กระจายตามธนาคารหลายแห่ง
นายปริญญาหอมเนกผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ต
อธิบายนะครับว่าแฮคเกอร์ต่างชาติมุ่งหน้าไปที่ภาคใต้
แล้วก็ตั้งค่าโปรแกรมของตู้ใหม่ให้ถอนเงินออกมาครั้งละ สี่หมื่น บาท
โดยไม่ใช้บัตรไปเรื่อยจนหมดนะครับ
เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ตกล่าวว่า
จุรกรรมลักษณะนี้ถือว่าเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย
แต่ว่าในต่างประเทศเคยเกิดในกรณีแบบนี้มาแล้วนะครับ
ซึ่งผลกระทบจะเกิดกับธนาคารเจ้าของตู้โดยตรง

ขอให้ประชาชนไม่ต้องกังวลนะครับ
และธนาคารเจ้าของตู้ต้องนำซอฟต์แวร์ไปแก้ไขต่อไป
ขณะที่นายรณดลนุ่มนนท์นะครับผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงิน
ธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่า
สื่อสารเหตุการณ์นี้ไปยังสถาบันการเงินอื่น
กลุ่มความร่วมมือที่จัดตั้งภายใต้สมาคมธนาคารไทย
เพื่อให้สถาบันการเงินแต่ละแห่งตระหนักเฝ้าระวัง